คุณผู้ชมฮะพูดถึงเรื่องของสินค้าต่าง
ราคาแพงท่ามกลางการค้าขายที่ยังไม่ดี
เศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นคนทำมาหากินก็ยังไม่ได้

แล้วก็อะไรมันก็ขึ้นตามมานะฮะ

พูดถึงเรื่องนี้ในขีดเส้นใต้เมืองไทย

แล้วถามก่อนเลยอาจารย์ทานผักชีไหม
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เนี่ยประเทศไทยคนไทยเนี่ย
มันเหมือนคนมีอาการไข้สม
ยาวนานเกือบสองปีแล้วนะครับ

คนที่เป็นลูกจ้างกิจกรรมกิจการต่าง
เราลำบากกันทั่วทั้งประเทศ

เอาละการเปิดประเทศเพื่อฟื้นเศรษฐกิจ
มันน่าจะทำให้กระแสเศรษฐกิจกลับมาหมุนเวียนได้
มันน่าจะกระตุ้นการใช้จ่าย
แล้วทำให้เรามีรายได้มีเงินเข้ากระเป๋าคืนมาได้มากขึ้น
ทำให้คนทำมาค้าขายได้ขายของได้
คนทำงานรับจ้างได้กลับมามีค่าจ้าง
จะเป็นรายวันหรือรายเดือนก็ตามแต่
ฉะนั้นการเพิ่มรายได้เนี่ย
มันเป็นความหวังที่จะสู้ชีวิตให้รอด

เพิ่มรายได้ไม่ได้นั้นไม่ว่า
แต่สำคัญเราต้องไม่เพิ่มรายจ่าย
ไม่ต้องมีปัจจัยทำให้เราเพิ่มรายจ่าย
ไม่ต้องมีปัจจัยที่จะเติมความทุกข์ยาก
บ่าประชาชนเพิ่มขึ้นมาอีก
แต่ว่าวันนี้เนี่ยคนไทยกำลังจะเจอ
ภาวะต้องเพิ่มรายจ่าย

ที่กำลังรุมราวกันอยู่

วันนี้เนี่ยราคาน้ำมันโลกเนี่ยมันทะยานขึ้นไปสูงสุด
ในรอบเจ็ดปีแล้วนะครับ
ตอนนี้ราคาน้ำมันดิบมันอยู่ที่
บาเลระแปดสิบดอลลาร์สหรัฐ
ตอนนี้ก็เห็นเขาคาดการณ์จากนักวิเคราะห์ว่า
มันจะพุ่งไปถึงร้อยดอลลาร์ต่อบาเรล
แล้วมันจะส่งผลต่อราคาน้ำมันหน้าปั๊ม

มันเป็นต้นทุนการผลิต
น้ำมันมันเป็นต้นทุนการขนส่ง

ให้ทำใจว่าสินค้าจะต้องขึ้น

แล้วยิ่งพอมีปัจจัยเสริมอย่างอื่น
เข้ามากระแทกซ้ำเข้าไปอีก

เรื่องที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้

ฉุดสินค้าขึ้นราคา
เรื่องนี้ท่านผู้ชมคงรับรู้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า
บรรดาผู้ประกอบการรถบรรทุกขนส่งสินค้า

เขาประท้วงโดยประกาศหยุดวิ่งไปตั้งแต่เมื่อวาน

ห้า บาท ถ้าเรียกร้องตามนี้ไม่ได้เขาจะประท้วงต่อไปเรื่อย
ตอนนี้เขาหยุดวิ่งไปแล้วยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่ารถที่หยุดวิ่งก็มีประมาณ
แปดพัน คัน แล้วจากนี้ไปอีกหนึ่งสัปดาห์เนี่ย
ถ้าสิ่งที่เรียกร้องไม่ได้ผล เขาจะประกาศหยุดวิ่งให้จำนวนมันเพิ่มขึ้นมาอีก
อ้าวมันจะเดือดร้อนหนักหนาเข้าไปอีก แล้วมันจะมีผลกระทบตามมา
รัฐบาลว่ายังไงล่ะครับ เรื่องตรึงราคาดีเซลไม่ให้เกิน ยี่สิบห้า บาทต่อลิตรเนี่ย
ถ้าดูแนวโน้มแล้วดูทิศทางแล้วเนี่ย มีทั้งเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้
และมีทั้งเรื่องที่น่าจะพอเป็นไปได้ เอาเรื่องที่คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ล่ะ
คือผู้ประกอบการรถบรรทุกเนี่ยเขาเสนอว่า
ให้เลิกเอาไบโอดีเซล ที่ทำจากน้ำมันปาล์มเนี่ย ให้เลิกเอาไปผสมกับน้ำมันดีเซล
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันปาล์มเนี่ยมันแพง พอเอาไปผสมกับดีเซล
มันก็เลยทำให้ราคาดีเซลเนี่ยแพงตามไปด้วย แต่ถ้าเลิกเอามา
เอาน้ำมันปาล์มมาผสม ราคาน้ำมันดีเซลหน้าปั๊มมันจะลดได้ลิตรละสองบาท
ข้อเสนอนี้รัฐบาลคงยอมไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นนโยบายของรัฐมานานแล้วว่า
เราต้องหาพลังงานทดแทนมาเผื่อไว้ มาคานกับราคาน้ำมันไว้
เพราะเราคิดเรื่องนี้ในช่วงที่น้ำมันมันแพง แล้วปาล์มน้ำมันมันถูก
ข้อสอง เราต้องการส่งเสริมช่วยเหลือ เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมัน
อย่าให้ราคาตก เกษตรกรจะได้ไม่เดือดร้อนมาก
รัฐบาลก็จะต้องไม่เผชิญหน้ากับเกษตรกรชาวสวนปาล์มมาก ฉะนั้นการเอาน้ำมันปาล์มเนี่ย
มาผสมกับดิวเซล มันทำให้ราคาน้ำมันปาล์มดีขึ้น เดี๋ยวนี้ก็ยังดีอยู่
เกินราคาที่รัฐบาลประกันรายได้ นี่ฉะนั้นข้อเสนอนี้คงยาก
แต่ว่าข้อเสนอที่พอจะเป็นไปได้เนี่ย คือข้อเสนอลดภาษีสรรพสามิต
ที่พอจะเป็นไปได้เพราะว่าเดิมเนี่ยรัฐเก็บภาษีสัมภาษามิตรน้ำมันลิตรละเกือบหกบาท
รวมทั้งภาษีมูลค่าเพิ่ม ฝ่ายรถบรรทุกเขาขอให้ยกเลิก
รัฐบาลก็ไม่ยอม เพราะจะกระทบรายได้โน่นนี่นั่น
กระทบแผนค่าใช้จ่ายของรัฐ แต่ว่าวันนี้ ฟังดูผู้ประกอบการรถบรรทุก
เขาแบะท่าออกมาว่าถ้าให้กระทรวงคลังลดภาษีสรรพสามิตให้เหลือแค่สามบาท
เขาก็พอใจแล้ว เพื่อจะทำให้ราคาดีเซลลดลงมาได้อีก สองสาม บาท
ตอนนี้ตรึงไว้สามสิบถ้าลดได้สามบาทอ้าวก็ได้
ขายได้ยี่สิบเจ็ดบาทหน้าปั๊มเอ้าก็ยังดี
ตรงนี้แหละที่บอกว่าน่าจะพอเจรจากันได้
อย่าลืมว่า เราเจอพิษโควิดรายได้หดหายรายจ่ายกดน้อยลง
แล้วเจอราคาน้ำมันแพงกระทืบซ้ำเข้ามาอีก แล้วนี่มีกำลัง กำลัง
เปรียบเสมือนว่ากำลังเงื้อค้อน รอเวลาที่จะทุบซ้ำเข้ามาอีก
คืออะไรครับคือการขึ้นราคาทางด่วน
ทางด่วนศรีรัฐวงแหวนรอบนอก อันนี้เนี่ย
ไม่ใช่อยู่อยู่เขาขึ้นนะครับมันขึ้นตามสัญญาที่การทางพิเศษ
ทำไว้กับบริษัทเอกชนเจ้าของสัมปทานมาตั้งแต่เริ่มต้น
ว่าเขาจะปรับราคาตามรอบที่กำหนดไว้ ผมจำไม่ได้ว่ากี่ปีปรับที
น่าจะเป็นห้าปีปรับทีนึงรอบใหม่ที่เขาจะปรับขึ้นราคา
เนี่ยเขาจะเริ่มวันที่สิบห้าธันวาเอ้าก็เดือนหน้าแล้วนี่ครับ
แล้วท่านดูราคาที่เขาจะปรับสิครับ รถเก๋งสี่ล้อเนี่ย
ที่เราจ่ายกันห้าสิบเนี่ยมันจะเป็นหกสิบห้าอัตราใหม่
รถหกล้อ หกล้อขึ้นไปเนี่ยเดิมแปดสิบ
อัตราใหม่ร้อยห้าบาท รถยนต์สิบล้อขึ้นไป
เดิมเนี่ยร้อยสิบห้าของใหม่จะเป็นร้อยห้าสิบบาท
คนใช้รถเขาเห็นข่าวนี้แล้วเขาก็โอดโอยกันเป็นแถว
ว่าเฮ้ยมันอะไรกันวะเนี่ย
มันจะมาทุกข์ซ้ำกรรมซัดไปถึงไหน จะซ้ำเติมประชาชนกันไปถึงไหนครับ
เนี่ยเพราะว่าค่าทางด่วนเนี่ย
มันส่งผลกระทบต่อคนใช้รถมากนะครับยิ่งถ้าต้องขึ้นหลายต่อหลายเท่า
โอ้ยิ่งไปกันใหญ่ ท่านรู้ใช่ไหมครับว่าประเทศเราเนี่ย
เราจ่ายค่าเดินทางค่าทางด่วนเนี่ยแพงที่สุดในโลก
ถ้าเปรียบเทียบกับรายได้ที่รายได้พื้นฐานที่เรามีอยู่นะ
ที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะแพงกว่านี้แต่ว่ารายได้ประชากรของเขาสูงกว่าเรา
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยคนเปลี่ยนแปลงลำบากแล้วล่ะ
เพราะว่าอยู่ในเงื่อนไขสัญญาที่ทำกันไว้ เพียงแต่ว่า เอ๊
ทำไมไม่ทยอยให้ประชาชนรับรู้ พอใกล้ใกล้วันแล้วก็ทุบเปรี้ยงลงมา
มันช็อกสิครับ เรารับรู้ในสภาวะต้องจำยอม
ต้องจำยอมว่าเราต้องเผชิญกับสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้
แล้วน้ำมันเนี่ย มันขึ้นได้ขึ้นเอา
ปีเดียวเนี่ยขึ้นมาลิตรละสิบกว่าบาทนะ แล้วทางด่วนก็กำลังจะขึ้นตามมา
แล้วที่จะตามมาอีกราคาสินค้าอุปโภคบริโภคของใช้ในชีวิตประจำวันก็จะแพงขึ้น
เพราะการขนส่งมันแพงขึ้นน้ำมันแพงขึ้นทางด่วนแพงขึ้น
ราคาน้ำมันขึ้นราคาทางด่วนขึ้นราคา รถบรรทุกส่วนหนึ่งก็หยุดวิ่ง
แล้วทั้งหมดเนี่ยมันจะนำไปสู่หมวดสินค้า
สินค้าประเภทอาหารพืชผักผลไม้สินค้าอุปโภคบริโภค
สินค้าที่ใช้ในกิจการก่อสร้างอิฐหินดินทราย ทั้งหมดเนี่ย
มันจะตกหนักใส่ประชาชนผู้บริโภคที่อยู่ปลายทางทั้งนั้น
พ่อค้าเนี่ยพอต้นทุนแพงเขาก็เอาต้นทุนบวกใส่เข้าไปในราคาสินค้า
เขาจึงมีประโยคที่ว่าสุดท้ายเนี่ยคนจนคือคนจ่าย
คนสุดท้ายคือคนเจ็บก็เราเราท่านท่านนี่แหละ
นี่คือเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนี้ไป
ในพิษในภาวะที่เราเจอพิษโควิด
กำลังสมไข้ไข้สมกันอยู่แล้วจะยังไงล่ะครับ
นี่คือคำถามที่ถามขีดเส้นใต้ของรายการเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ขอบคุณอาจารย์นะฮะแม่
สมหลายอย่างเลยพวกเราเนี่ยนะฮะฝากหน่วยงานภาครัฐฝากรัฐบาลนะครับ